ไรอันกับแพทริกเก็บข้าวโพดอยู่
แต่บอกคุณผู้ชมตรงนี้นะว่า

ต้องดูห้ามกระพริบตาเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
และนี่คืออาชีพรับจ้างปอกเปลือกข้าวโพดอ่อน
อยู่ที่โรงปอกข้าวโพดอ่อนบ้านโคขี้เหล็กหมู่หนึ่งนะคะ
ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
คือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพของชาวบ้านที่นี่
เพราะเขาสามารถสร้างรายได้ได้ถึง สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อวันนะ
แล้วได้ค่าปอกกิโลกรัมละห้าบาทอะคุณ
สอบถามไปหาคุณสาหรออ่อนแก้วอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
เขาเป็นนักปอกเปลือกข้าวโพดอ่อนมืออาชีพแบบขั้นเทพเลย
และเป็นมือวางอันดับหนึ่งคุณดูเราไม่ได้เพภาพให้มันเร็วขึ้น
อันนี้คือภาพจริงเธอเล่าบอกว่าเธอเนี่ยยึดอาชีพรับจ้างนี้มาเป็นสิบปีแล้ว
แต่ละวันจะปอกเปลือกข้าวโพดอ่อนได้วันละประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมเอาง่ายๆกิโลกรัมละห้าบาท นะแล้วข้าวโพดอ่อนแต่ละฝักคุณดูคุณคิดว่าใช้เวลากี่วินาที
เรียกว่าเป็นวินาทีเลยนะ สามถึงสี่ วินาทีเท่านั้น
เร็วกว่าคนอื่น สองถึงสาม เท่าตัวค่ะคุณ
คือถ้าให้ดิฉันไปทำนะสามวิแรกดิฉันยังปอกเปลือกไม่ออกเลยค่ะ
สำหรับอาชีพการรับจ้างปอกเปลือกข้าวโพดอ่อนเนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่แปลกของชาวบ้านที่สงขลาเขานะ
แล้วก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านให้กับชุมชนได้ดีอีกด้วย
ต้องบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
ถ้าคุณมัวแต่เผลอหันหลังไปจะไปรีดผ้าอะไรอย่างนี้
หันกลับมาเขาปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ได้ดูนะคะมีใครให้เร็วกว่านี้ไหม สามถึงสี่ วินาทีก็ปอกเสร็จแล้ว
แหมเพราะฉะนั้นไรอันแพทริกรีบเร่งมือเลยเก็บข้าวโพดเลย
ชาวบ้านเขารอปลูกอยู่เขารอปอกกันอยู่เนี่ย
แต่เอาอย่างนี้ดีกว่าสามร้อยเอเคอร์ที่ว่าดิฉันว่ามันน้อยไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถูกรางวัลดิฉันจะซื้อไร่ข้าวโพดเพิ่มอีกสักห้าร้อยเอเคอร์ไปเลยจ้า
เร่งมือกันหน่อยจ้าพี่จ๋าเดี๋ยวเพิ่มค่าแรงให้นะจ๊ะ
โอ้โห ทำยังไงอะ สามถึงสี่วิต่อฝักอะ
นี่คุณเป็นอะไรคะชักกระตุกเป็นอะไรคะ
พอดีเมื่อคืนจวดมาแล้วนอนน้อยมือมันสั่น
เก็บล็อกมือคุณเนี่ยมันช่วยแกะข้าวโพดอะไรกับเขาไม่ได้